เวลาที่เราไปเจอของอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา
ไม่ว่าจะมันตกหรือจะติดมาเนี่ยเราก็ต้องคืนเจ้าของ

ที่เธอนำของที่ไม่ใช่ของเธอไปคืนเจ้าของ

ชื่นชมสาวนำหวยที่หนึ่งคืนเจ้าของ

มูลค่าหกล้านบาท

ยังไม่ทราบเลยว่าจะสรุปยังไงนะคะ
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องพลเมืองดีเนี่ย

เป็นภาพจากเฟซบุ๊คของทนายพรเพชรนก
เขาก็โพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าไปสภ.คูคตลงบันทึกประจำวัน
คุณเอชพบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อมคืนเจ้าของ
แล้วก็มีภาพที่อยู่ระหว่างการลงบันทึกประจำวันในสภ.คูคตเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์รูปลอตเตอรี่ที่คุณผู้ชมเห็นด้วย
เป็นลอตเตอรี่หนึ่งฉบับหมายเลข
งวดที่ผ่านมานี่เอง สิบหก พฤษภาคม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปดีกว่า
ติดต่อไปที่ทนายพรเจ้าของเฟซบุ๊ก
ก็ทราบว่าทนายพรคือนายศรีเผาเพชรนก
หรือว่าทนายพรเป็นทนายความอยู่ในเขตอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
ทนายพรก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะบอกว่า
เมื่อวันเย็นสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีนางสาวริญญาพัฒน์ดีมาก
โอ้โหเขาทำดีเหมือนชื่อเหมือนนามสกุลจริง

แล้วก็แจ้งว่าบอกเล่าให้ฟังบอกไปสมัครงานมา
ที่สถานรับเลี้ยงเด็กย่านพระรามเก้า
แล้วเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กเขาก็รับด้วยนะ

ทีนี้ก่อนกลับบ้านเจ้าของเขาก็ใจดีไง
ให้เงินก็เป็นแบงค์นี่แหละให้มา

ก็หยิบเงินมาปกติเก็บใส่กระเป๋า
ขอบคุณค่ะขอบคุณกันเฉยนะฮะ
ทีนี้ขึ้นรถแท็กซี่ก็ขึ้นรถกลับบ้านปกติ
พอมาถึงบ้านปั๊บหยิบเงินออกมา
วักกระเป๋าออกมาจะมาจ่ายค่าแท็กซี่
อ้าว นอกจากแบงค์แล้วเนี่ยที่นายให้มาแล้ว

ทีนี้เธอก็เลยพยายามติดต่อกับเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็ก
บอกว่าให้มารับแต่ทีนี้คุณติดต่อไปแล้วนะ
ถ่ายรูปเลยนะส่งข้อความผ่านทางไลน์ไปแล้ว
เจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กก็เห็นก็รับรู้นะ

เป็นวันหวยออกออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

อ้าวในสามใบนี้มีใบหนึ่งนี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
โอ้โหนี่ลาบมาถึงมือเลยนะถ้าพูดถึงแล้วนะ
แต่ตัวเธอบอกว่าในเมื่อของมันไม่ใช่ของเธอตั้งแต่แรก

ลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสพคูคศ
คือก่อนไปลงบันทึกประจำวันคือไปปรึกษาทนายคนนี้ก่อน เออว่าจะเอายังไงดี เออทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการแบบว่าแจ้งความไว้ก่อน แล้วก็จะ เอาคืนเจ้าของ โอ้ สุดยอด ถูกอืม ใช่ ค่ะ ถูก ต้องทีนี้ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปหาเธอเหมือนกันนะ เธอก็ให้ข้อมูลสั้นๆว่าตอนนี้ เรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับส่ง คืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วโห สุดยอดเลยอะ พลเมืองดีคนนี้นะคะ อืม ครับ อื ม ครับ อืมอืมค่ะ ก็แน่นอนแหละ อะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย เอาไปแล้วมันก็อาจ อืม
ไม่ได้ดีก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคืนเข้าไปสบายใจดีกว่าค่ะ